คุณผู้ชมครับตอนนี้หนึ่งสถานการณ์ที่ต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง
ก็คือพายุหนึ่งลูกที่ก่อนหน้านี้เรามีการคาดการณ์ไว้นะครับ
ว่าหลังจากนี้จะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนเมืองไทยของเราหลายจุดละทีเดียว
พายุลูกนี้นะครับคล้ายกับพายุวิพานนะครับ

แต่ว่าความรุนแรงนั้นมีโอกาสที่จะแรงกว่านะครับ
จุดไหนต้องเจออะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพายุหนึ่งลูกครับที่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทางทิศตะวันออกของประเทศจีนครับ
ทำให้พื้นที่ภาคเหนืออีสานเนี่ยนะครับมีฝนตกเยอะทีเดียวนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้อิทธิพลของพายุลูกที่แล้วสลายไป
จึงทำให้ฝนที่อยู่บริเวณทางตอนบนหลังจากนี้จะลดลงนะครับ
มาอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่วันนี้นะครับ
ซึ่งปัจจัยตัวสำคัญเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของกระแสลมที่ตอนนี้กำลังแรงเลยทีเดียวนะครับ
เคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเรานะครับแน่นอนจุดที่เป็นแนวปะทะนะครับ
ว่าจะเป็นพื้นที่ทะเลชายฝั่งอันดามันนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
เป็นจุดที่ความชื้นนั้นเข้ามาสะสมนะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้เกิดฝนตกหนักตกชุกนะครับ
ที่สำคัญคลื่นก็จะมีความรุนแรงด้วยนะครับใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
ซึ่งความเร็วลมเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับพายุลูกนี้แหละครับ
ซึ่งเป็นพายุที่หลังจากนี้เนี่ยนะครับจะค่อยเคลื่อนตัวจากบริเวณแถวฟิลิปปินส์ครับ
อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตรงนี้นะครับซึ่งการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้ครับ
ก็จะเคลื่อนที่มาประชิดตามแนวชายฝั่งของประเทศเวียดนามนะครับ
คาดการณ์ว่าหลังจากนี้จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
จุดที่ทำให้พายุลูกนี้นั้นอ่อนกำลังลงหลังจากที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศไทยก็คือภูเขาครับ
ภูเขาที่ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามประเทศลาวเนี่ยนะครับ
ปัจจัยสำคัญที่ลดความรุนแรงของพายุลูกนี้นะครับ
ซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นแนวร่องฝนนะครับ
เป็นจุดที่พายุจะเคลื่อนที่ผ่านดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ในช่วงที่พายุเคลื่อนที่ผ่านก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น
นี่คือสิ่งที่ต้องเตือนกันนะครับเพื่อที่จะรับมือต่อไป
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ